เอาพูดถึงเรื่องของผลไม้ไทยกันหน่อย
ปลายเดือนนี้แล้วก็ช่วงเวลาประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมา

คุณกินหรือยังกินแล้วทุเรียนนะเรียบร้อย

ผมไปเจอที่หนึ่งขาย
บอกเขาบอกคัดพิเศษจากสวนโดยเฉพาะพิเศษมาก
กิโลกรัมละ สามพัน บาท

ผมกะจะพาคุณไปแล้วพาคุณให้คุณซื้อให้ผมหน่อย

และหนึ่งจุดที่เขาสนใจไปดูทุเรียนก็คือไปทานที่สวนเลย

มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปชมสวนทุเรียนเป็นจำนวนมาก
ไปซื้อไปชิมกันเป็นจำนวนมาก
แต่เขาบอกว่านอกจากที่ป่าละอูจะเห็นทุเรียนแล้ว

มีหมูป่าออกมาให้ เราเห็นด้วย ตลอดสองข้างทางนะคะ และเขาก็มีการไปหยิบขอค่าผ่านทางด้วย อ่าฮะ ครับอือฮึ บางคนก็ใช้แบบนี้บอก

ช้างเก็บสวยคุณ ช้างเขาออกมาเก็บสวยเนี่ยเราจะได้ชม
แต่ว่าเราก็ต้องขับรถช้านะเพราะเขาจะเก็บสวยจากเราหรือเปล่า
เก็บสวยคืออะไรคุณผู้ชมเดี๋ยวเล่าให้ฟังฮะ
ดูเป็นภาพก่อนนะคะนี่ช้างที่เห็นนี่เป็นช้างที่ป่าละอู
ตัวใหญ่มากเลยนะคะออกมาเดินชูตัว
เขาโชว์อยู่ที่ริมถนนในเส้นป่าละอูจังหวัดประจวบคีรีขัน
นี่ใครผ่านไปผ่านมาก็ตื่นเต้นนะได้เห็นช้างจริง
และเขาก็ตื่นเต้นแล้วก็บันทึกภาพไว้ด้วย
บรรดานักท่องเที่ยวเขาบันทึกภาพไว้

อันนี้เป็นหมูป่านะคะตัวดำน่ารักเชียวนะคะ
โดยส่วนมากแล้วนะคะพื้นที่นี้ที่เขาไปเที่ยวกันก็คือสวนทุเรียนบุญอินป่าละอู
ซึ่งในภาพนี้นะคะก็จะมีเนี่ยค่ะเห็นช้างเห็นหมูออกมาเดินริมถนน
เห็นสวนทุเรียนแบบนี้ได้ไปเก็บที่ต้นกันสดเลยเหรอ?

แต่ว่าทานกลัวไม่คุ้มทานน้อย
คือประสบการณ์ในการดูเขาเก็บไม่ได้ไปเก็บเองหรอก
น่าจะยากนะคะเอาพูดถึงเรื่องของช้างเนี่ย
ช้างเขามักจะออกมาเดินบนถนนแล้วก็เข้าไปในแหล่งชุมชน
จนเป็นที่คุ้นเคยของชาวบ้านและกับนักท่องเที่ยว
ถ้าใครไปที่ที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะคะ
สวนทุเรียนบุญอินที่ป่าละอูจะเห็นเป็นประจำเลย
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องประกาศเตือนนักท่องเที่ยวนะ
บอกว่าถ้าขับรถเส้นทางนี้ต้องขับรถด้วยความระมัดระวัง
เพราะว่าหมูป่าเขาก็มีสิทธิ์ออกมาเดินถนนแบบนี้
ช้างก็ออกมีสิทธิ์ออกมาเดินถนนแบบนี้นะครับ

ขณะที่ไปเที่ยวสวนทุเรียนป่าละอู
แล้วพอขณะที่รถทุเรียนผ่าน

แล้วก็มีช้างเจ้าถิ่นเขาอยู่ตรงถนนพอดี
เขาเลยบอกคลิปนี้ว่าช้างเก็บสวยหยิบทุเรียนไปกิน
เขาโบกก่อนใช้งวงโบกก่อน
หลังจากนั้นก็ต้องจอดสิคะถ้าช้างโบกแบบนี้
แล้วก็ขอเก็บสวยเก็บไปทานที่บ้านสักนิดนึง
จะบอกว่าคันนี้ไม่ได้ขนทุเรียนนะจ๊ะ

ก็เป็นถ้าขนทุเรียนไม่ได้เลย
เขาจะกลับไปแล้วจะทานยังไงถ้านึกเป็นทุเรียนนะ
เป็นสับปะรดเพราะว่าพื้นที่นี้มีทั้งสับปะรดแล้วก็มีทุเรียนนะคะ
ก็ถือว่าเป็นภาพที่แสดงถึงความสมบูรณ์ของ
พื้นที่ป่าละอู่จังหวัดประจวบคีรีขัน
คือมีทั้งสัตว์ป่าแล้วก็มีทั้งเรื่องของผลไม้
ท่องเที่ยวกันด้วยนะครับก็น่าไปเที่ยวกันนะครับ